หนึ่งเหตุการณ์เป็นคนเมาทะเลาะกัน มีปืนทั้งสองฝั่งไล่ยิงกันกลางผับดังที่ราชบุรีเป็นสิบนัดค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์นี้ตำรวจเขาควบคุมสถานการณ์ไว้ได้นะคะ แต่ก็ทำเอานักเที่ยวหนีตายกันโอลหม่านเลยคุณผู้ชมไปดูคลิปกันเลยค่ะ
เร็วเร็วเร็ว

โอ้โหคือดังลั่นแบบไม่ได้แคร์อะไรเลยนี่เสียงปืนนะคะ

ลอดเวลาโอ้ยมีปืนทั้งสองฝ่ายเลยหนีหนีเอาแตกอะไรอย่างนี้
คือเป็นผู้หญิงที่มาเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งนี้

มันเป็นโรงเบียร์ที่อยู่ที่ราชบุรีนะคะ
ซึ่งเขามาช่วงหัวค่ำก็ตั้งใจจะมาเที่ยวกันแหละ
เป็นโรงเบียร์พันตานะอยู่บนถนนเพชรกะเสม
ตอนหัวค่ำก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็เที่ยวสนุกสนานกันดีค่ะ

บอกสังเกตเห็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มกระทบกระทั่งกันในร้าน

จนกระทั่งตีสองร้านปิด

เห็นกลุ่มวัยรุ่นที่กระทบกระทั่งกันข้างในนั่นแหละ
ตะโกนด่ากันเอะอะโวยวาย
แล้วก็เริ่มได้ยินเสียงขวดแก้วคว่างพล้งเพล้งกันอย่างชุนละมุน
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายสิบนัดเป็นช่วง
ถึงได้ต้องหนีตายกันแบบนี้ค่ะ
จังหวะที่ตำรวจเข้ามาระงับเหตุตอนแรกเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มไม่ได้เกรงกลัวเลยนะ ค่ะ
ด่าตำรวจด้วย ท้าทายตำรวจด้วยไม่ได้สนใจเลยว่าบ้านเมืองนี้มีกฎหมายหรือเปล่าค่ะ เอาด่าซะอีกนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงควบคุมสถานการณ์ได้
กลุ่มวัยรุ่นก็วิ่งหนีขึ้นรถยนต์รถจักรยานยนต์หนีกันออกไปอย่างรวดเร็ว
ทิ้งไว้ก็มีแต่ผู้บาดเจ็บนี่แหละค่ะมีคนนึงโดนยิงที่ขาด้านซ้ายนะคะ
ชื่อว่านายวีรยุทธ์ศรีวิเศษอายุสามสิบเจ็ดปี
อกจากนั้นก็เป็นผู้บาดเจ็บจากการโดนขวดคว่างหลายรายเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลราชบุรีค่ะ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเนี่ยก็เจอปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ
มีรถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณใกล้เคียงถูกกลุ่มวัยรุ่นคว่างขวดใส่เสียหายหลายคันด้วย
เมืองต้นก็คิดว่าคงเป็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มที่มาเที่ยวที่ร้านโรงเบียร์พันตาเนี้ย
อาจจะมาจากต่างหมู่บ้านกันหรืออาจจะเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันมาก่อนอยู่แล้ว
พอมาเจอกันเข้าเหล้าเข้าปากไปอีกปืนก็มีก็เลยซัดกันซะเลย
ให้ชุดสายสืบเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็เร่งสืบสวนจับตัววัยรุ่นกลุ่ม

กระสุนไม่ไปโดนผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะไม่งั้นก็จะเกิดเหตุสลดขึ้นมาอีก